เรื่องนี้นี่คนในโลกโซเชียลแห่ชมน้องมิ้นมาก

เธอช่วยแม่ท้องแก่ค่ะ
ทำคลอดลูกคนที่สี่ออกมาได้แบบปลอดภัยเลย
เด็กมหกช่วยทำคลอดเนี่ยนะ ใช่ค่ะ
เดี๋ยวดูบรรยากาศกันหน่อยค่ะ
มีลูกกี่คนแล้ว มีลูกสามคนอะ สามคน คนนี้คนที่สี่เหรอ หนูว่าเอาหอนนี่ได้ไหมอะ จะสลง ดูได้ดูได้ดู

สี่โมงเท่าไหร่ ไม่มีค่ะมีแต่ สิบสามเลย
ดีแล้วผมก็มานี่ก็ไม่เจ็บก็ไม่รู้เลย
ได้ไม่ต้องตัดที่นี่เหรอ อ้าวนู่นข้ามา ไม่ตัดไม่ตัดไม่ตัด เอาเนี่ยอะไรพี่
โอ้โหนี่ค่ะคุณผู้ชมค่ะคลิปนี้เนี่ยในเพจ เฟซบุ๊ก หน่วยกู้ภัยพายัพ
โพสต์เหตุการณ์ที่หญิงท้องแก่ได้รับการช่วยเหลือ
มีการทำคลอดอยู่ริมถนนแบบนี้แล้วคนที่ทำคลอดให้เนี่ยนะคะ
เป็นเด็กนักเรียนหญิงมหกเป็นอาสากู้ภัย

น้องเนี่ยสวมถุงมือลงมาช่วยทำคลอดให้เลย
ซึ่งตัวแม่เจ็บท้องกลางถนน
ตอนที่กำลังจะไปโรงพยาบาล
หัวเด็กเนี่ยเรียกว่าโผล่พ้นผ้าถุงออกมาแล้วนะคะ
แล้วท้ายที่สุดน้องมหกทำคลอดให้ได้อย่างปลอดภัย
เอาตัวแม่เอาตัวเด็กส่งไปที่รักษาต่อที่โรงพยาบาล
ซึ่งน้องมหกที่ว่าคือน้องมิ้นหรือว่านางสาวบรรณพรคำโสภาค่ะ
เป็นนักเรียนโรงเรียนสรรพวิทยาคมที่อำเภอแม่สอดจังหวัดตาก
ในโลกออนไลน์เนี่ยพูดถึงกันเยอะมาก
ทีนี้เราก็มีโอกาสได้ไปพูดคุยกับน้องมิ้นด้วยนะคะ
น้องมิ้นเนี่ยเล่าให้ฟังบอกว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเนี่ย
เกิดขึ้นหลังเลิกเรียนตอนนั้นเนี่ยคนกำลังมุงดูชาวกะเหลี่ยง
กำลังจะคลอดลูกตรง บริเวณสามแยกทางไปอำเภอพบพระนั่นเองค่ะ
ทีนี้จังหวะตรงนั้นตัวคุณแม่เนี่ยนะหัวเด็กโผล่ออกมาแล้ว

เออน้องมิ้นเห็นตัดสินใจจะไปช่วยค่ะคือวิ่งไปเอาอุปกรณ์ชุดทำคล
ในรถกู้ภัยแล้วน้องก็ใส่ถุงมือประคองหัวเด็กเอาลูกสูบดูดของเหลวออกจากปากเด็ก

นี่ผูกเชือกรัดสดือเด็กทารก
น้องมิ้นบอกว่าตื่นเต้นมากจริงนะณตอนนั้นน่ะ
น้องไปรู้วิธีการทำแบบนี้มาจากไหนฮะหรือว่าเรียนพวกปฐมพยาบาลเรียนอะไรอย่างนี้ฮะ
ใช่น้องเคยอบรมบริการทางการแพทย์ฉุกเฉิน
น้องเคยทำงานกับทีมกู้ภัยพายับมานานประมาณสามปี

ใช่ค่ะแต่ก็ถือว่าน้องต้องมีสมาธิจดจ่ออยู่กับการทำคลอดที่อยู่ตรงหน้า
ท้ายที่สุดเนี่ยนะคะการทำคลอดเนี่ยสำเร็จปลอดภัยทั้งแม่แล้วก็ลูกเลยค่ะ
โอ้ได้เห็นภาพบรรยากาศแบบนี้นี่คนก็ชื่นชมน้องมิ้นในโลกโซเชียลเนี่ยเต็มไปหมดเลยนะคะ
บอกว่าจริงเรื่องแบบนี้หลายคนก็เสนอนะ
ควรจะบรรจุลงไปในหลักสูตรให้เด็กนักเรียนอมปลายได้เรียนหลักสูตรแบบนี้
ก็ไม่แย่นะเด็กจะได้มีความรู้แล้วก็สามารถช่วยเหลือคนในสังคมได้ด้วย
ครับ ชื่นชมนะ เออนะฮะ นี่ ใช่